เกิดขึ้นกับเป็นสามีเก่ากับภรรยาเนี่ยแหละ
ก็เกิดความหึงหวงถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วนะคะ
ก็เลยก่อเหตุขับรถเก๋งไล่ชนอดีตภรรยา
ขณะขี่รถจักรยานยนต์จนล้มยังไม่พอ
ใช้มีดไล่แทงจนเสียชีวิต
แล้วขับรถไปจอดไว้ที่บ้านแล้วหลบหนีนะคะ
ทางตำรวจหนองบัวลำพูตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่าสามีเก่าอยู่ค่ะ
ไปตรวจสอบที่ถนนลูกรังในซอยข้างลานมันไทยพิพัฒน์
หมู่เก้าบ้านลาดกรุงศรีตำบลศรีบุญเรือง
หลังรับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุดูแล้วเป็นที่เปลี่ยวค่ะ
ด้านหนึ่งเป็นรั้วลานมันอีกด้านเป็นป่าอ้อย
และที่ริมรั้วพบศพนางสาวอุบลชัยสงฆ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
บาดแผลคือถูกแทงตามร่างกายรวมแล้วหกแผล
ริมถนนห่างจากศพประมาณห้าเมตรฝั่งป่าอ้อยก็มีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายถูกชนท้าย
ในป่าอ้อยแห่งนี้ยังพบมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดคล้ายมีดปาดตานความยาวประมาณหนึ่งฟุตตกอยู่ด้วย
ก็เลยคาดว่าคนร้ายหลังก่อเหตุได้โยนทิ้งนะคะนอกจากนี้ยังพบป้ายทะเบียนรถ
มีนายคำตันลาดบัวศรีอายุสี่สิบแปดปีสามีเก่าของผู้ตายเป็นเจ้าของ
จังหวัดขอนแก่นห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณเจ็ดกิโลเมตร

ตรวจสอบพบร่องรอยเฉียวชนที่มุมกันชนด้านหน้าขวานะคะ
ส่วนนายคำตันไม่อยู่แล้วค่ะหลบหนีไปแล้ว
ลูกของผู้ตายและเป็นลูกของนายคำตันด้วยเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับตำรวจ
บอกว่าพ่อขับรถคันนี้มาหาที่บ้านแต่ไม่เจอแม่แล้วก็เลยขับรถออกไป
ส่วนตัวผู้ตายคืนก่อนเกิดเหตุไปนอนค้างที่บ้านน้องสาวอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
แล้วขี่รถออกมาตอนประมาณตีห้าจนกระทั่งเช้าก็มีคนมาพบเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่เลยตั้งประเด็นการสังหารว่าอาจจะมาจากความหึงหวง
เพราะว่าผู้ตายและอดีตสามีก็แยกทางกันไปหนึ่งปีแล้วนายคำตันเนี่ย
รับจ้างขับรถอยู่ที่จังหวัดสระบุรีส่วนตัวผู้ตายมีสามีใหม่
คาดว่าหลังไปหาอดีตภรรยาที่บ้านแล้วไม่พบก็เลยมีการขับรถไปตามหา
จนไปพบผู้ตายระหว่างทางอาจจะมีการพูดคุยกันก่อน
แต่ตกลงกันไม่ได้อันนี้เป็นหน้าของผู้ต้องหานะคะ
ทางผู้ตายก็เลยขี่รถไปตามถนนจากนั้นสามีเก่าขับ
รถไล่พุ่งชนจนผู้ตายตกจากรถแล้วลงไปใช้มีดแทงจนเสียชีวิตค่ะ
แล้วก็หลบหนีตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวผู้ต้องหา
ที่ได้เห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้อยู่นะคะ